ทักษิณชินวัฒน์นี่นะครับก็ถูกนำตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
แล้วไปโรงพยาบาลตำรวจกลางดึกแล้วก็มีข่าวออกมา
แต่มันมีการตั้งข้อสังเกตมีแม่คำทวงถามนะครับว่า
มาตรฐานในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังรายอื่นมันเป็นยังไงเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
สมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความตั้งคำถามไปยังกรมราชทัณฑ์คุณหมอแล้วก็ตำรวจ
ระบุว่าสังคมเฝ้าจับตาระวังอย่าให้ล้ำเส้นของจัญญาบันและกฎหมาย
ติดแฮชแท็กระวังเสียศรัทธาและแฮชแท็กเสื่อมยุติธรรม
ขณะที่นางอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับ
ตั้งข้อสังเกตว่า กรณี นี้เป็นการ เลือกปฏิบัติหรือไม่ เนี้ยก็ น่าจะ คิดอยู่
กับการให้นายทักษิณออกมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
เธอยืนยัน ว่า ไม่ได้มี ปัญหา กับสิทธิการ เข้ารับการรักษา พยาบาลของนาย ทักษิณ ตอนนี้ ก็ น่าจะคิดเหมือนพี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะมันก็
แต่เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับผู้ต้อง ขังรายอื่น คำถามไม่ ได้
ที่มีอาการป่วยคล้ายนายทักษิณ
จะได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกันหรือไม่
รวมทั้งนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวทางการเมือง
ซึ่งถูกควบคุมตัวในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย

รักษาที่ดี อันเนี้ยไม่ได้
แต่สิ่งที่ตั้งคำถามแล้วก็คงจะเป็นหลายๆคนก็คิดว่า
เราอยากให้มีความเสมอภาคเท่าเทียม
ในการเข้าถึงการรักษาของผู้ต้องขังคนอื่นๆ
ที่อยู่ในเรือนจำทั่วประเทศด้วยนะคะ
ซึ่งมีเป็นแสนคนน่าจะสองแสนกว่าคนเกือบสามแสนคนนะคะ
ที่แล้วก็โรคแบบความความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่น
ที่ก็ต้องการเข้าถึงการรักษาที่ดีเหมือนกัน
ที่ เพนกวินนะคะแล้วก็น้องๆอีกหลายคนที่มีการอดอาหาร
ผ่านไปเป็นเป็นหลายๆสิบวันแล้วอะไรเงี้ย
แล้วก็ร่างกาย ร่างกายก็แย่ก็มีการเรียกร้องนะคะก็ขอออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำ ในครั้งนั้นนะคะก็ไม่ได้รับอนุญาต นายศรีสุวรรณจันยา
ครับคุณผู้ชมครับผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินยื่นร้องนะครับต่อปปชนะครับให้ตรวจสอบผู้บริหารกรมราชทัณฑ์ว่ามีส่วนช่วยเหลือและเอื้อประโยชน์ให้กับ
นายทักษิณหรือไม่ หลังจากนายทักษิณต้องโทษจำคุก แปด ปีนะครับ แต่ไม่ต้องนอนเรือนจำแม้แต่วันเดียว ผู้บริหารกรมราชทัณฑ์
อนุมัติให้ไปนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยอ้างว่า
อยู่ในกลุ่มเปราะบางเพราะอายุเกินเจ็ดสิบปีและมีสี่โรค
ที่ต้องเฝ้าระวังและต้องดูแลโดยแพทย์เฉพาะทาง
เป็นทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดเข้าข่ายร่วมกระทำความผิด
หน้าที่ราชการหรือไม่อีกทั้งเรื่องทรงผมที่นายทักษิณไม่ต้องตัด
ไม่ต้องกล้อนอย่างนักโทษทั่วไปซึ่งขัดต่อระเบียบกรมราชธรรม
บังคับใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ส่วนที่กระทรวงยุติธรรมถนนแจ้งวัฒนะครับกลุ่มเครือข่าย
นักศึกษาประชาชนเพื่อปฏิรูปประเทศไทยหรือคอปท.
นำโดยนายนัทเซอร์ยีมะนะครับและนายพิชิตชัยมงคล
ยื่นหนังสือถึงนายพงศวาสนีละโยธินประหลัดกระทรวงยุติธรรม
เรียกร้องให้ตรวจสอบกรมราชธรรมว่าทำไมถึงปฏิบัติกับนายทักษิณ
เป็นผู้ต้องขังกรณีพิเศษทำให้เกิดข้อสงสัยว่า
กรมรัชธรรมเลือกปฏิบัติกับนักโทษในเรือนจำอาจจะส่งผลให้กรมราชธรรม
ตกเป็นเครื่องมือให้แก่นักโทษทางการเมืองหรือไม่ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
ก็ออกมายืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนายทักษิณยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
และห้าวันแรกเนี่ยก็ยังงดเยี่ยมตามกฎ
แล้วก็ยังไม่มีการขอย้ายตัวไปที่โรงพยาบาลเอกชนค่ะ
นายสหการเพชรนรินรองประหลัดกระทรวงยุติธรรม

ทักษิณยังอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
การตัดสินใจอยู่ที่แพทย์ในการประเมินอาการ
ผู้บัญชาการเรือนจำมีอำนาจในการสั่งการ
และการ ออกไปรักษาและการจะนำตัวกลับมาเรือนจำอายุเกิน
ไม่สามารถเผยแพร่ภาพการรักษาได้
เพราะอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องขัง
ส่วนขั้นตอนการเยี่ยมก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของราชธรรม
ยังไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมเพราะว่าอยู่ในช่วงกักโรคห้าวัน
แต่พอครบแล้วก็สามารถเข้าเยี่ยมได้
ก็จะต้องแจ้งรายชื่อตามระเบียบไม่เกินสิบคน
ยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะคะ
สำหรับการดูแลจะมีเจ้าหน้าที่ราชธรรมสี่คน
ดูแลควบคุมตัวเมื่อออกมาอยู่ข้างนอกร่วมกับตำรวจ
ซึ่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมก็บอกอีกด้วยนะคะ
ว่านายทักษิณนั้นไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาถ้ามีผู้ป่วยฉุกเฉิน
หรือผู้ป่วยขั้นวิกฤตจะมีการส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่ข่าย
โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชธรรมก็ทำมาตลอด
แต่อาจจะไม่ได้เป็นข่าวเพราะว่าไม่ใช่บุคคลสำคัญค่ะ ยืนยันครับอยู่จริงครับอยู่จริงครับแต่ว่าเอาเอาภาพมาเผยแพร่ผมคิดว่า มันเหมือนกับอยู่ใน
จำเราภาพของนักโทษไปเผยแพร่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับการติดต่อสื่อสารก็ ก็ต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่ครับณเวลานี้ต้องผ่านทางเจ้าหน้าที่หรือถ้ามีเหตุอะไรขึ้นมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งญาติ
เพราะญาติไปไปพบไปเยี่ยมไม่ได้นะเวลาห้าวันนี้นะครับ
ผมคิดว่า ถ้าทุกอย่างเนี่ย เราทำไปตามอำนาจหน้าที่
แล้วก็ไม่มีการเอื้อประโยชน์แต่ประการใด
ไม่มีการเลือกปฏิบัติผมคิดว่าสังคมน่าจะรับได้
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจนครบานหกนะคะ
วันนี้ก็มีบันทึกข้อความด่วนที่สุด
เป็นเรื่องของการจัดชุดเคลื่อนที่เร็วสนับสนุน
ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมารับการรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งอาจมีบุคคลไม่หวังดีก่อเหตุวุ่นวาย
จนทำให้กระทบต่อการควบคุมตัว
เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ก็เลยมีการให้จัดกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วสนับสนุน
ซึ่งประกอบด้วยสารวัตรผู้ควบคุมหนึ่งนาย
รองสารวัตรหัวหน้าชุดหนึ่งนาย

ซึ่งก็ให้เตรียมพร้อมสามารถเรียกได้ภายในเวลา สิบห้า นาที
โดยเริ่มตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจค่ะ